ไปดูความคืบหน้ากรณีเด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี แฟนบอลทีมการท่าเรือนะครับที่ไปดูคอนเสิร์ตฉลองแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อคืนนี้ที่สนามของการท่าเรือย่านคลองเตย ปรากฏว่ามีกลุ่มนักเลงเจ้าถิ่นสองกลุ่มก่อเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็ยิงกันนะครับ น้องก็พยายามที่จะหนีกลับบ้านนะครับแล้วก็โดนยิงจนเสียชีวิตล่าสุดตำรวจติดตามจับกุมตัวผู้ที่
ก่อเหตุได้สองคนแล้วนะครับเจาะประเด็นจากรายงานครับ กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุคนร้ายยิงถล่มคู่อริภายในตลาดคลองเตยซอยแปดถนนสุนทรโกษาเขตคลองเตย
เป็นเหตุให้นายอธิชาติศรีหัวทนอายุ สิบเจ็ด ปี นักเรียนชั้นม ห้า
ถูกยิงเข้าที่ท้ายถอยขวาทะลุเบ้าตาซ้ายเสียชีวิต
นายกุลชาติแซ่ลีอายุสิบเจ็ดปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
ของสโมสรการท่าเรือเมื่อคืนวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ล่าสุดจากการแกะรอยของตำรวจฝ่ายสืบสวนสอนอท่าเรือ
สามารถจับกลุ่มตัวนายจตุรงค์มีโสภาหรือนุอายุสามสิบสี่ปี
และนายธันวาบุญภาษณ์หรือหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดปี
พร้อมของกลางอาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมไม่มีทะเบียน
และอีกหนึ่งกระบอกคืออาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดไม่มีทะเบียน
กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอีกสิบนัด
และปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดจำนวนหนึ่ง
พันตำรวจโทยันยงสุวรรณสะอาดรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลท่าเรือเปิดเผยว่า
สอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การว่าเป็นการป้องกันตัว
เนื่องจากกลุ่มของตนเองเป็นกลุ่มที่ดูแลตลาดคลองเตยอยู่บริเวณท้ายซอยที่เกิดเหตุ
โดยมีคู่อาริที่ดูแลตลาดอีกกลุ่มอยู่บริเวณปากซอย
ก่อนเกิดเหตุได้มีปากเสียงจนมีการใช้อาวุธปืนยิงตรงใส่กันทั้งสองฝ่าย
แต่กระสุนปืนพลาดไปถูกผู้ตาย โดยผู้ต้องหาทั้งคู่ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
และขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น พนักงานสอบสวนจึงนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
พร้อมคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอัตราโทษสูงเพื่อป้องกันผู้ต้องหาหลบหนี
ครอบครัวผู้เสียชีวิตเปิดใจกับไทยรัฐจอบประเด็นว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
โดยไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใครอีก
และอยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย
เกิดขึ้นกับลูกเราได้ยังไงอะ
แล้วลูกเราเป็นนัดที่สองนะ ที่เขาบอกอะ
แล้วสิบนัดที่มันยิงกัน
มันกะแบบคืออะไรอะถ้าไม่ใช่ลูก
มึงไม่ดูกันเลยเหรอว่ามึงทะเลาะกันยังไงอะ
เด็กเดินมาเป็นฝูงมึงไม่ดูกันเลยเหรอมึงแก่ขนาดนั้นแล้วอะ
นั่นเด็กนะครึ่งหนึ่งของชีวิตมันอะ
เห็นเขาว่าสามสิบกว่ากันทั้งนั้นเลยนี่ก็ครึ่งนึงไหมอะ
แล้วถ้าเป็นลูกเขาจะทำยังไง
อยากให้ได้ถึงที่สุดค่ะเพราะเหตุการณ์อย่างนี้
มันบ่อยมากที่โดนลูกหลงโดนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วปืนที่เขาพกอะจุดสามแปดกับจุดเก้าเนี่ย
มันปืนหาง่ายเหรอ พกง่ายเหรอ
อีกหนึ่งข้อมูลจากแก่นำเชียร์ของทีมสิงห์เจ้าท่าเล่าว่า
เหตุการณ์นี้จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นในสนามฟุตบอลบริเวณพื้นที่จัดงานคอนเสิร์ต
กลุ่มผู้ก่อเหตุไปเจอกลุ่มคู่อริที่เคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้
และมีการกระทบกระทั่งกันจนแฟนบอลพากันเข้าไปห้าม
และกดดันให้กลุ่มของผู้ก่อเหตุออกจากพื้นที่
เนื่องจากมีพฤติกรรมสุดกลางยืนยันว่าทั้งสองกลุ่มไม่ใช่แฟนบอลท่าเรือ
เป็นเพียงกลุ่มคนที่มาดูคอนเสิร์ตและมีเรื่องกัน
ก่อนจะไปก่อเหตุยิงกันและมีผู้เสียชีวิต
สองกลุ่ม ก็เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนแล้ว นะครับ
จังหวะมาเจอกันในงานจังหวะมาเจอกันในงาน
โดยอีกกลุ่มหนึ่งเข้าใจว่าอีกกลุ่มหนึ่ง ส่งคนมาเดินชน

แล้วจังหวะว่าเด็กคนนี้ก็เดินมาทางอีกกลุ่มนึง

ทางอีกกลุ่มนึงเนี่ยต้องการจะเคลียร์

โดยเรียกคนในกลุ่มทั้งหมดมายืนให้ดูว่า
ใครเป็นคนชนให้จิ้มเลย

น้องที่ถูกลุกหลงเสียชีวิตเนี่ย
เป็นแฟนบอลท่าเรือนะครับ

ไป โดนลูกหลงด้านนอกนะครับ
เราก็ต้องบอกมันอยู่เหนือความควบ
ควบคุมเราในนี้กับสอง
แล้วก็ทางสโมสรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ทางสโมสรก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูแลทางครอบครัว
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น

ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร
พร้อมขยายผลเร่งไล่ล่ากลุ่มวัยรุ่น
ผู้ร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดี
นัทชัยเหล่าหบุตรถ่ายภาพ
ระวีการแก้วิจิตรรายงาน